รอปภของห้างเขาเข้าแจ้งความบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาขโมย
เป็นเหล้าไปหนึ่งรังขนมของใช้ส่วนตัวต่างนะฮะ
ยาย้อมผมต่างนะครับขโมยไปแบบนี้
แต่พอตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้เขาปฏิเสธ
เขาบอกว่าเท่าแก่ให้มาไอ้เหล้าเนี่ยนะ
เอาไว้กินฉลองวันแม่ เอาไปฟังเสียงเขาปฏิเสธตำรวจกันนะครับ
ปฏิเสธอย่างเดียวแล้วครับตำรวจก็พยายามที่จะสอบสวนนายสุภาชัยนะครับ
สุภาชัยลอยดาอายุ สามสิบแปด ปีถูกตำรวจสภ.นครนายกเนี่ยจับตัวได้นะครับ
โดยเขาบอกว่าเขามาทำงานก่อสร้างที่ไซส์งานใกล้
ส่วนของทั้งหมดเท่าแก่ให้มาบอกให้เอาไปกินกันฉลองวันแม่
โดยเฉพาะเหล้าหนึ่งรังเนี่ยนะครับตำรวจไม่เชื่อนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าขโมยมาหรือเปล่า
รอให้คนจากห้างซึ่งเป็นคนแจ้งตำรวจมาถึงก่อน

ไม่นานนะครับพนักงานของห้างสรรพสินค้า
ก็เดินทางมาชี้ตัวยืนยันนะครับว่านายสุภาชัยเนี่ย
เป็นคนที่เข้ามาขโมยของในห้าง
โดยทำทีมาซื้อของแล้วก็แอบหยิบเหล้าหนึ่งรัง
แป้งฝุ่นขนมแล้วก็ยาย้อมผมใส่ในรถเข็น

ช่วงที่พนักงานกำลังคิดเงินให้กับลูกค้าคนอื่นอยู่
แล้วก็ช่วงที่รอปภเผลอเข็นรถเข็นออกมานอกห้างเลยนะ
แล้วก็นำของไปใส่ในตระก้ารถจักรยานปั่นหนีออกไป
โดยที่ผ่านมานายสุภาชัยเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้ง
พนักงานทุกคนก็จำหน้าได้นะฮะว่าเคยถูกจับกลุ่มแล้ว
ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวไปที่โรงพัก

ไปประกอบเป็นหลักฐานมัดตัวให้แน่นหนาต่อไปนะครับ